แต่ว่าช่วงนี้ค่ะก็ให้ความร่วมมือกับทางภาครัฐ
เขาประกาศไงว่าถ้าใครอาการไม่หนักมากจริง

ครอบครัวก็ไม่พาไปโรงพยาบาลนะคะ

เมื่อวานนี้อาการกำเริบค่ะเกิดอาการคลุ้มคลั่ง
เผาสิ่งของภายในบ้านค่ะ
แจ้งเจ้าหน้าที่ไปเจ้าหน้าที่ก็ไปถึงแบบนี้ค่ะ

นำตัวเข้ามาพูดคุยเขาพูดไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ้านหลังหนึ่งในตำบลบ้านพราน

เพลิงไหม้ขึ้นมาญาติก็โทรแจ้งตำรวจ
ตำรวจก็เข้ามาถึงค่ะเจอ

ตู้เสื้อผ้าอยู่กลางบ้านเลยก็ต้องระดมฉีดน้ำ

ก็ต้องไปสอบถามคนที่อยู่ภายในบ้าน

นั่งอยู่ในบ้านขณะที่เกิดไฟไหม้เนี่ย

แต่ไม่ได้เสพยาแล้วก็ไม่ได้เป็นคนเผาบ้าน

ด้านนางชำเรืองพงพยักษ์อายุห้าสิบสองปี
เจ้าของบ้านเล่าว่าเธออยู่บ้าน

ลูกชายมีประวัติการรักษาอาการทางจิต
รับยาที่โรงพยาบาลแสวงหา

มีการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
ก็เลยไม่ได้ไปโรงพยาบาล
เพราะกลัวเดี๋ยวจะไปรับเชื้อกลับบ้านมา

เพลิงไหม้น่าจะเป็นฝีมือลูกชายนี่แหละ
ขณะที่นายธนพัฒน์วิสุทธิสมาจารย์

พาลูกไปตรวจรักษาที่โรงพยาบาลแสวงหาไปเถอะ

นำตัวในสันติไปตรวจปัสสาวะ

ก็จะได้มีการบำบัดควบคู่กันไป
ทั้งอาการทางจิตและอาการติดยาเสพติดค่ะ